ไปเขาบอกว่าหนีไม่คิดชีวิตหนีไม่คิดชีวิตเป็นอย่างนี้แหละครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจนะครับงานป้องกันปรับปรามสพเมืองสงขลา
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามผู้ชายต้องสงสัยต้องสงสัยยังไง
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าด่านตำรวจฮะ
แล้วไปตามถนนตินสุรานนท์แล้วทำยังไงรู้ไหมที่บอกหนีไม่คิดชีวิต
กระโดดลงทะเลสาบสงขลาหนีฮะ
คุณผู้ชมครับชายผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยนี้นะครับ
โอ้โห ขี่ไล่กันนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหจี้กันติดติดเลย
ไล่กันทันแล้วไล่กันทันแล้วฮะไล่กันทันแล้ว โอ้โห

นี่น่าจะเป็นคนรู้ทางนะฮะเนี่ยเพราะไม่งั้นไม่รู้ว่ามันจะลัดล้อไปทางไหน
ออกถนนใหญ่แล้วครับไปแล้ว
คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์หนีอย่างสุดชีวิตครับ
แล้วก็หวาดเสียวปาดซ้ายปาดขวารถคันอื่นด้วยนะฮะ
โชว์ไปหน้ารถคนนั้นทีโชว์ไปหน้ารถคนนี้ทีนะฮะ
สุดท้ายนะครับหลังจากขี่หนีไปนะครับไล่ล่ากันหลายกิโลเมตร
ผู้ต้องหาตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์หลบเข้าในหลังปั๊มน้ำมันเก่าฮะ
นาทีแล้วไม่รู้จะไปไหนแล้วจนมุมแล้วกระโดดลงทะเลสาบสงขลาเลยแล้วไหว้
น้ำหนีนะฮะจะรอดเหรอนะครับ
ไม่รอดนะครับตำรวจก็ยืมเรือพายของชาวบ้าน

นี่ตำรวจเอาเรือมารับเลย
ครับผมแม่ไอ้ตอนหนีก็หนีไม่คิดชีวิต

ครับมันหมดแล้วไงคุณวราพรมันหมดแรงแล้ว

ตำรวจไม่ยอม เอาเรือไปรับ ไม่โดนตาม
โอ้ยพายเรือมาเองขึ้นมาขึ้นมา
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจากการสอบสวนผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะ
มีภูมิลำเนาอยู่ถนนริมทางรถไฟ

ค้นในตัวเจอยาบ้าเม็ดหนึ่งนะฮะ

นำตัวไปตรวจปัสสาวะนะครับที่โรงพยาบาลสงขลา
ก็พบว่าเสพยาเสพติดครับ
เรื่องต้นถูกแจ้งข้อหา ห้า ข้อหา

ซึ่งสั่งตามอำนาจที่มีกฎหมายกำหนดไว้
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นโดยไม่มีเหตุ
หรือข้อแก้ตัวอันสมเหตุ

อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคล

ยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
สี่ เสพและเป็นผู้ขับขี่รถ
เสพยาเสพติดให้โทษประเภท๑

และห้าขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับรถ
นี่ถ้ายอมให้จับตั้งแต่ด่านนะ
ไม่โดนห้าข้อหาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับข่าวที่ผมบอกว่าหนีไม่คิดชีวิตฮะ
ทำให้ตำรวจต้องตำรวจก็ไปเอาเรือมาไวมากนะ
ครับเรืออยู่แถวนั้นอยู่แล้วนะฮะ